สบัดทั่วไทย สวัสดีครับคุณผู้ชม คุณชิสาคุณชนะ ตอนที่แล้วผมได้ลองมาเหยียบชาที่วัดเกาะหงกับแม่บุญช่วย แล้วเกิดติดใจละสิครับ แต่ก็สงสัยว่าการเหยียบไปบนเหล็กร้อนๆแบบนี้ล่ะ จนเสียงดังชา มันจะร้อนจริงไหม ก็เลยอยากฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับแม่บุญช่วยสักหน่อยละครับ นี่ครับคุณผู้ชม
ครับหลังจากตอนที่แล้วเนี่ยผมเป็นคนโดนนวดวันนี้มาเป็นคนนวดบ้างครับเหยียบชาแต่ว่าเริ่มแรกคือเราต้องทำไงก่อนฮะ คือใช้ส้นเท้าใช่ไหมฮะ อะเสร็จแล้วก็แตะที่กระทะ เหยียบจานน้ำมัน ใช่ใช่ ใช่ นั่นแหละ รีบสิ ไม่งั้นก็ร้อนโอ้ เอาต้องรีบต้องรีบ มัวช็อตคุณแม่ครับอย่างเทคนิคทำไมถึงต้องเอาขาข้างนี้ อืม ถ้าเราไม่ลองอย่างนั้น ขาก็พลิกดิ้นไปดิ้นมา
มันไม่อุ่นที่เท้าเราเราก็เหยียบใหม่ ใช่ เท้าเราเริ่มเย็นแล้วเราก็จุ่มใหม่อีกทีหนึ่ง
นี่ครับคุณผู้ชมครับตอนแรกมันก็น่ากลัวนะ
ตอนที่จะเหยียบครั้งแรกมันรู้สึกเหมือนแบบว่า
เรากำลังจะจับหม้อหม้อหนึ่งด้วยมือเปล่า
มันจะมีความระแวงตรงที่แบบมันร้อนแน่
มือพองน่าจะจริงๆแล้วมันก็ไม่เท่าไหร่คุณผู้ชม
มันแค่รู้สึกวูบที่เท้าแป๊บเดียว

เหมือนความร้อนมันก็จะถ่ายเทจากเท้าเราก็ไปสู่
คนที่เราจะนวดให้คุณผู้ชมมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะฮะ

เห็นผมเหยียบเหล็กร้อนครั้งแรกแล้วไม่เป็นไร
แต่อย่าไปลองทำเองที่บ้านนะครับ
เพราะผมเนี่ยมีคนคอยแนะนำแล้วก็ยังมีน้ำมันสมุนไพรที่ช่วยลดความ
ร้อนที่เท้าด้วยล่ะครับ เวลาที่คนไข้เข้ามาเนี่ยคือเราต้องถามเขาก่อนใช่ไหมครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า บอกว่าปวดสะโพกเราก็อัดตรงนี้เส้น

คุณแม่ก็จะใช้ส้นเท้ากดไปแบบนี้ฮะ นี่ เห็นไหม
ต่อไปคุณแม่ครับเป็นส่วนหลังใช่ไหมฮะ

เหยียบข้างกระดูกสันหลังนะครับ

ถ้าเส้นสะบักเรากดอย่างนี้

ตรงนี้เรียกว่าสะบักหลังนะครับคุณผู้ชมนี่

รัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสมาที่วัดพระปางเหลือง

เหยียบชาที่วัดแห่งนี้
ต่อมาก็มีการถ่ายทอดวิชาการเหยียบชา
ให้แก่หลวงปู่อินแห่งวัดเกาะหง
ที่เป็นอาจารย์ของแม่บุญช่วยนั่นเองแหละครับ
ส่วนราวเราใช้ในการกดน้ำหนักส่วนไหนบ้างฮะ
เราก็แบบประคองตัวเราไม่ให้ล้ม

มันมีบางจังหวะที่คุณแม่แบบขึ้นไปโหเลย

คุณแม่ครับและอย่างคนที่มานวด

ที่ก็มาจากหนองคาย
อุดร ดอน นี่นะครับคุณผู้ชมครับ
เหยียบฉ่าเขาเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้าน

มันไม่มีวิทยาการการแพทย์ที่แบบก้าวไกลขนาดนั้น

ในการนวดผ่อนคลายเส้นต่างๆครับคุณผู้ชมครับ
นี่แหละครับการเหยียบชาการนวดไทยอีกชนิดหนึ่ง
ที่ปัจจุบันคนที่นวดเป็นก็ค่อยเหลือน้อยลงทุกที
สะบัดทั่วไทยพามาให้ชมกันถึงที่วัดเกาะหงจังหวัดนครสวรรค์
ส่วนครั้งหน้าจะพาไปสะบัดทั่วไทยที่ไหนอีก
อย่าลืมติดตามกันนะครับ